ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ระหว่างพี่น้องเหมือนกันค่ะน้องก๊อฟค่ะ
เหตุการณ์ที่นครราชศรีมาพี่ชายกับน้องชาย
ดื่มเหล้ากันอยู่ดีในบ้านนะคะเขาก็ดื่มเหล้าด้วยกันบ่อย
แต่ดื่มเหล้าด้วยกันทีไรก็ทะเลาะกัน
แต่ครั้งนี้ทะเลาะกันรุนแรงค่ะดื่มเหล้าแล้วเมา
สุดท้ายเนี่ยนะคะน้องชายเอามีดกระหน่ำแทงท้องพี่ชายจนเสียชีวิต
คือต้องใช้คำว่าแทงไปหลายแผลไส้ทะลักออกมาเลยนะคะ
ตำรวจไปจับตัวน้องชายที่เป็นผู้ก่อเหตุได้
ก็อยู่ใกล้ใกล้กับจุดที่พบศพนั่นแหละไปจับตัวได้ยังเมาอยู่เลย

เมื่อเช้าค่ะตำรวจสพอุดมทรัพย์กู้ภัยฮุกสามหนึ่งไปตรวจสอบนะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ที่หมู่สิบตำบลอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียวนครราชศรีมา
ข้างแคร่ค่ะพบศพนายอุดรเงินกิ่งอายุ๓๐
ใส่เสื้อแขนยาวสีแดงกางเกงขายาวนอนหงายอยู่นะคะ
ถูกแทงที่ท้องหลายแผลไส้ทะลักออกมาด้านนอกตอนพบศพน่าจะเสียชีวิตสักประมาณแปดชั่วโมง
มีขวดเหล้าเป็นเหล้าขาวล้มระเนรนาศอยู่หลายขวด
มีร่องรอยการต่อสู้จานข้าวกระจัดกระจายเต็มไปหมดค่ะ
จากการตรวจสอบก็เลยรู้ว่าบ้านหลังนี้นายอุดรผู้ตาย
อยู่กับนายอดุลอายุสามสิบห้าซึ่งเป็นน้องชาย
มีอาชีพทำไร่เก็บของป่าขายสองพี่น้องดื่มเหล้าด้วยกันบ่อย
เพื่อนบ้านบอกว่าดื่มเหล้าด้วยกันทีไรก็ทะเลาะกันเป็นประจำ
เสียงดังเป็นปกติเมื่อคืนชาวบ้านก็ได้ยินเสียงดังเหมือนเดิม
แต่ชาวบ้านบอกว่ามันก็เหมือนเดิมก็นึกว่าเขาก็เป็นอย่างนี้ทุกครั้ง
เหมือนกับทุกวันเออก็เลยไม่สนใจใช่ค่ะ
แต่พอเช้ามาสิคะนายอุดรผู้เป็นพี่ถูกแทงตาย
ทุกคนที่อยู่แถวนั้นพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
สงสัยน้องชายนั่นแหละนายอดุลนั่นแหละที่เป็นผู้ก่อเหตุ
สุดท้ายจับตัวได้นะคะนายอดุลน้องชายอะค่ะก็อยู่ใกล้ๆกับจุดที่พบศพนั่นแหละ
ยังเมาอยู่เลยเสื้อสีดำอะนะคะตอนจับได้ยังเมา
แต่ก็ยังพอรู้ตัวนี่นะคะที่ยืนอยู่ตรงกลาง
ก็ยังพอจะรู้ตัวว่าแทงพี่ชายจริงๆเขาก็รับสารภาพว่าเขาเอามีดแทงพี่ชาย
ตำรวจก็เลยบอกว่าแล้วไหนมีด มีดที่ใช้ก่อเหตุอยู่ไหน
นี่ค่ะเดี๋ยวไปดูนะคะมีดทำครัวตกอยู่ตรงนั้น
แล้วมันชัดนี่คราบเลือดก็ติดอยู่ค่ะ นี่ครับ
ทีนี้ค่ะเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานต้องเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ว่าจุดเริ่มต้นมันเกิดจากอะไร เขาก็ดื่มเหล้ากันอยู่ด้วยกันสองพี่น้อง
แต่ดื่มเหล้าขาวนะคะดื่มเหล้าขาว
พอเมาได้ที่ทะเลาะกันทะเลาะกันแรง
น้องชายคว้ามีดที่อยู่ในบ้านจ้วงแทงพี่ชายจนไส้ทะลักและเสียชีวิตค่ะที่
คือหลังก่อเหตุเนี่ยค่ะ ตัวนายอดุลเมาแล้วหนีไป
ไปนอนอยู่ในบ้านที่อยู่ใกล้กับบ้านหลังที่เกิดเหตุ
พอตอนเช้าญาติออกมาทำไร่ก็เลยเห็นว่านายอุดรเสียชีวิตอยู่ที่แคร่
แต่เขาบอกว่ายังไงรู้ไหมคะเขาบอกเขาทำไปโดยไม่รู้ตัว
เขาบอกเขาป่วยทั้งจิตแล้วก็ไม่ได้กินยามานานแล้วอะค่ะ โอ้โห แต่ว่าที่เฮ็ดไปนี่
โดยเฮาที่เมา เราตั้งสติบ่ได้ เมาครับ ขออภัยเขายังขออโหสิกรรมยังจุดธูปนะ เออต้อง ยังครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะพามาเหตุออก ต้องนาน เดี๋ยวเจ้าที่เขาพาไป เออขอจุดธูปขอขมากรรมเขา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่ได้ตั้งใจเนาะบ่ได้ตั้งใจที่ว่าเฮ็ดไปด้วยความขาด
สติ ขาดสติ ขาดสติแต่ว่าเฮาก็อยู่นำกันพี่สองพี่น้องนี่ละ
จิตทางประสาทเราไม่ได้กินยาเนี่ยค่ะก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียด ใช่
ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงบ้างญาติก็เลยพานายอดุลน้องชายไปจุดทูปขอขมาศพนายอุดรพี่ชายนะคะ
ขอขมาศพพี่ชายเสร็จนายอดุลก็โผล่เข้ากอดญาติแล้วก็ร้องไห้ค่ะ พี่บอกแล้วทางดีพี่ก็บอกทางไม่ดีพี่ก็บอก อ่าผมเป็นยังผมเป็นยังผมเป็นยังอาจจะเป็นการกอดครั้งสุดท้ายอีกโดนก็จะได้กอดกัน
พอรู้สึกตัวก็ร้องไห้เลย ใช่ก็จะได้ยินเสียงว่าเหมือนกอดกันก่อนกอดเป็นครั้งสุดท้าย
ไม่รู้เข้าคุกไปอีกนานแค่ไหน ตำรวจก็นำตัวนายอดุลไปสอบปากคำที่สภ.อุดมทรัพย์นะคะ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา เราตามเรื่องนี้ให้ต่อนะคะ
เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ บ้านหลังนี้อยู่ห่างจากถนนใหญ่ประมาณห้าสิบเมตร
เป็นบ้านหลังเล็กเล็กเรียงติดกันสามหลังแบบนี้ค่ะบ้านที่ในอุดรผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เป็นบ้านหลังที่สอง คุณผู้ชมค่ะยังมีกองเลือดอยู่เลย
ยังมีกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งอยู่เลยญาติก็นำเสื้อผ้าของผู้เสียชีวิตที่เปื้อนเลือดมากองเอาไว้หน้าบ้าน
ก็มีตะกร้ามีอาหารที่นายอุดรผู้เสียชีวิตเตรียมเอาไว้จะเป็นเสบียงออกไปเก็บเห็ดนะคะ
ทุกอย่างยังวางอยู่เหมือนเดิมฝาบ้านมีร่องรอยความเสียหายด้วยนะคะ
ญาติก็เลยให้ข้อมูลกับทีมข่าวเพิ่มเติมว่าตัวผู้เสียชีวิตก็เป็นคนอารมณ์ร้อนนั่นแหละ
ชอบทะเลาะกับน้องชายก็คือผู้ก่อเหตุนะคะ แล้วเหมือนกับว่าปลดปล่อยอารมณ์ด้วยการทำลายผนังบ้านบ่อยมาก
ก็ดูสิฮะแทบจะไม่เหลืออยู่แล้ว เนี่ยน้องก๊อฟดูสิคะฝาผนังบ้าน
หลุดหมดเลย คือญาติญาติบอกเลยว่ามาดูสิบอกนักข่าวให้มาดูฝาผนังบ้าน
ครับมันหูเละไปหมดเลยนะคะนายลำดวนอายุสี่สิบเอ็ดเป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิต
แล้วก็เป็นคนพบศพเป็นคนแรกบอกว่าก็มีพี่น้องกันหกคนนะคะ
อุดรผู้เสียชีวิตเป็นน้องชายคนที่สี่ คนก่อเหตุเป็นน้องชายคนที่ห้า
ก่อนเกิดเหตุเมื่อวานยังเดินสวนกันอยู่เลยระหว่างที่เขาไปซื้อเหล้าขาวกันอะ
ยังเตือนอยู่เลย นายลำดวนบอกยังเตือนอยู่เลยนะว่าดื่มกันอยู่ได้
เตือนเรื่องของการดื่มเหล้าขาวอะค่ะแต่น้องชายสองคนนี้ดื่มตลอดเลย
แล้วก็ชอบดื่มด้วยกันร้องรำทำเพลงแต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นเมา
แล้วพี่น้องฆ่ากันเองแบบนี้ บางวันก็มีตีกองร้องเพลง
เคาะกูถังกระมังอะไรเป็นเรื่องธรรมชาติของเขา ครับ
แสดงว่าคนแถวนี้รวมทั้งเราก็ชินแล้ว กับกับใช่ครับ
กับการพฤติกรรมของทางน้องเรา ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นน้องบ้านข้างๆ ใช่ครับ
เป็นคนทำหรือเปล่าใช่เพราะว่ากินเหล้าก่อนก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ย
เขาว่ามันทะเลาะกันอะไรกันเลยแหละตอนเย็นมันมีปากเสียงอยู่
ได้ยินเสียง เราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นเป็นน้อง ครับ
ใช่ใช่ครับ อืมพอไปถามเขาสุดท้ายเขารับสารภาพว่าเป็นคนทำ
ครับ ทีนี้ค่ะเรื่องของอาการป่วยทางจิตทางประสาทเนี่ยค่ะ
พี่ลำดวนคนนี้ที่เป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิตและผู้ก่อเหตุบอกว่า
นายอดุลน้องชายที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะเขามีประวัติป่วยจริง
แต่ปัญหาอยู่ตรงนี้ กินยารักษาแค่เดือนเดียว แล้วไม่ยอมกินยา
ต่อเนื่องไม่ยอมรักษาต่อเนื่อง แล้วบวกกับติดเหล้าไปอีก ครับ
เหล้าขาวด้วยนะ โอ้โหนี่ไงคะก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้คลุ้มค
ถึงขั้นฆ่าพี่ชายตัวเอง
แม่ค้าขายของที่ร้านอยู่ใกล้กับบ้านหลังที่เกิดเหตุ
ห่างกันสักร้อยเมตรก็ให้ข้อมูลเพิ่ม
บอกว่าสี่โมงเย็นเมื่อวานสองพี่น้องมาดื่มเหล้าที่ร้าน
ก็ยังคุยเล่นสนุกสนานภาษาพี่น้องกันอยู่เลยนะ
ตกใจมากเพราะรู้ข่าวนะคะว่าถึงขั้นฆ่ากันตาย

อยู่ระหว่างการดำเนินคดีเหมือนกับเขายัง มึนมึนงงงอะนะคะแล้วคุยทีมข่าวของเรานี่นี่
ทีมข่าวของเราได้คุยกับพี่สาวด้วยค่ะ

สพอุดมทรัพย์ไปเซ็นเอกสารรับศพน้องชาย

เอามือกุมท้องเหมือนว่ามีอาการบาดเจ็บ
ตอนนั้นก็ไม่ได้เอกใจอะไรฟังเสียงดูนะคะ
ว่าเขาไปทำร้ายหรือไปทำอะไรมาพี่ไม่รู้เลยพี่ไม่รู้เลยว่าไปก่อเหตุอะไรมาแต่แต่เขาเคยทำร้ายตัวเองพี่ก็เคยไป
แต่พี่ก็ไม่ได้เอกใจพี่ก็คงมันคิดว่าเขาทำร้ายตัวเองแต่แผลมันเข้าคง
เมา ไม่ได้ตั้งใจจริง แล้วบอกด้วยว่าไม่ได้ทะเลาะกับพี่ชายด้วยซ้ำนะ
แล้วก็บอกว่าหลังก่อเหตุเนี่ยเหมือนกับว่าพี่ชายแค่บาดเจ็บ
ยังเดินเนี่ยเดินไปหาพี่สาวแล้วก็คุยกับนักข่าวบอกว่าพี่ผมยังไม่ตาย
แล้วนี่อันนี้คืออาการดีขึ้นยังพี่
ว่าสาเหตุอะไรเราถึงแบบควบคุมสติไม่อยู่อะพี่

ตอนนั้นคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหมครับพี่ครับ?

แต่ตอนนี้พี่ยังไม่เสียชีวิตครับ

ตอนนี้พี่ผมยังไม่เสียชีวิตครับ

หรือว่าด้วยอาการป่วยทางจิตทางประสาทหรือเปล่า

ตำรวจก็แจ้งข้อหาในอดุลฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
พรุ่งนี้ส่งตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครราชศรีมา
ส่วนศพของนายอุดรยังอยู่ระหว่างการชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชศรีมานะคะ